ตรการที่ต้องทำตอนนี้ก็คือเว้นระยะห่างทางสังคมแบบนี้
ใช่ไหมคะแต่คุณผู้ชมค่ะมีภาพภาพหนึ่ง
ปรากฏออกมาในสื่อสังคมออนไลน์หลายคนบอกเห็นแล้วไม่ค่อยสบายใจเลยอะค่ะ
รถเมย์เนี่ยคือตอนนี้เนี่ยเขาให้นั่งหนึ่งที่แล้วก็เว้นหนึ่งที่ใช่ไหมคะ
ก็จะมีกากบาทแต่ กากบาทตรงนั้นไม่มีคนนั่งก็จริง
แต่กลายเป็นว่ามีคนไปยืนเบียดเสียดแบบนี้ค่ะ
คือไอ้ที่นั่งเนี่ยมันเว้นแต่ตรงกลางเนี่ยคนที่ไม่ได้นั่งก็ต้องไปยืน
ไปยืน แล้วยืนหายใจรดต้นคอกันแบบเนี้ย โอ้ยมันแน่นยิ่งกว่า
แล้วมันจะเป็นมาตรการอย่างไรเนี่ยประมาณเนี้ยคนเขาก็ถามใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ นั่งเนี่ยเว้นจริงแต่คนที่ไม่มีที่นั่งก็ต้องมายืน
มันก็อยู่อย่างเนี้ย ก็กลายเป็นว่าไม่ได้เว้นระยะห่างทางสังคมนะคะ
ครับ คลิปนี้ค่ะเจ๊ม้อยวีพลัสเอามาโพสต์ไว้นะคะ
พร้อมกับระบุบอกว่าทางขนส่งจะมีมาตรการแก้ไขอย่างไรบ้างในช่วงสถานการณ์เช่นนี้
เข้าใจพี่น้องประชาชนที่ต้องเดินทางเชื่อว่าคงจะมีวิธีการที่ดีกว่านี้แน่นอนนะคะ
ผู้สื่อข่าวของเราค่ะคุณผู้ชมลงพื้นที่ไปสำรวจ
การใช้บริการรถเมย์นะคะบริเวณอนุสวรีชัยสมรภูมิ
ซึ่งมีรถเมย์ให้บริการหลายเส้นทางด้วยกันนะคะแล้วก็มีผู้ใช้บริการจำนวนมาก
ไปตรวจสอบแล้วพบว่ารถเมย์หลายสายก็ปฏิบัติตามการเว้นระยะห่างทางสังคม
เนื่องจากมีรถเมย์วิ่งหลายเที่ยวติดต่อกันทำให้แต่ละเที่ยว
เพราะฉะนั้นแล้วผู้โดยสารก็อาจจะไม่ได้แออัดยัดเยียดมากนะคะ
ผู้สื่อข่าวของเราลองไปคุยกับผู้โดยสารท่านหนึ่งค่ะที่ต้องขึ้นรถเมย์ถึงสองต่อ
เพื่อเดินทางกลับบ้านในพื้นที่จังหวัดนนบุรีผู้โดยสารท่านนี้นะคะ
บอกว่าเขาใช้บริการรถเมย์เป็นประจำก่อนที่จะมีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า รอบใหม่
รับว่าผู้โดยสารเนี่ยแน่นมากแต่มาช่วงที่ผู้โดยสารลดลงก็ยังหนาแน่นอยู่อยู่ดีนะคะ
โดยเฉพาะช่วงเวลาเร่งด่วนอย่างวันนี้รถเมษายที่จะเดินทางกลับบ้าน
มีผู้โดยสารจำนวนมากก็เลยเลือกที่จะรอ
รอเที่ยวถัดไปก็คือต้องการที่จะเว้นระยะห่างทางสังคมนะคะ
แต่ก็ยังมีผู้โดยสารเยอะอยู่ดีที่รอให้บริการ
เพราะพื้นที่จังหวัดนนทบุรีเขาประกาศเคอร์ฟิลล์
ก็ต้องกลับบ้านให้ทันต่อเวลาด้วยนะคะไม่มีทางเลือก
แล้วก็บริษัทเองก็ไม่ได้ให้มีมาตรการ work from home ด้วย
เช้าขึ้นอีกสายหนึ่งครับเขาไม่ให้นั่งติดกันแล้ว
แต่ว่าสายนี้ก็ยังไม่รู้ว่าทำไมยังให้นั่งติดกันอยู่

ก็ต้องขึ้นแหละครับไม่ขึ้นก็ดึกอะครับ
แล้วอีกอย่างมันก็มันใกล้เวลาที่เขาจะเคอร์ฟิลล์ด้วยอะไรด้วย
มันก็ต้องรีบกลับอะครับเพราะพรุ่งนี้ก็ต้องทำงาน
แต่ช่วงนี้มันก็ดีหน่อยรถมันไม่ติด
แต่ถ้าแออัดก็ต้องรับความเสี่ยงไปครับ

ใช่ครับยังยังไม่ได้ work from home
ที่ผ่านมานะได้แจ้งให้ผู้โดยสารปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคโควิดสิบเก้า
ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอลแล้วก็เว้นระยะห่างทางสังคม
ส่วนรถเมย์ก็ปฏิบัติตามอย่างเข้มงวด
ขณะนี้รถเมย์บางสายก็ลดจำนวนเที่ยวก็เกือบครึ่ง
เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดเห็นได้จากรายได้ที่ลดลงนะคะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวลองฟังเสียงนายท่าดูค่ะ
ค่อยออกจากบ้านกันแล้วไม่ค่อยมาเพราะทำงานมันอยู่ที่บ้านกันหมดส่วนมากส่วนมากไม่ค่อยมีผู้โดยสารเขารู้อะถ้าเขาเพราะว่านั่นเขาก็จะรอคันหลังเพราะว่าผมดู จี พี เอส ว่าเดี๋ยวอีกสักพักรถก็จะมา รออีกสักห้าทีสิบทีรถก็จะมาเป็นระยะของมันโดยอัตโนมัติ มันก็ถึงว่าผู้โดยสารก็ถึงเข้าใจไง นอกจากว่ารถมันขาดนานจริงก็บางครั้งเขาก็
ใจคือเขาจะไปอะไม่อยากยืนรวมกันอย่างนี้เขาอยากไปไปได้คือให้นั่งเว้นระยะห่างมีเว้นระยะห่างตามที่มีเครื่องหมาย
ผู้โดยสารก็บอกว่าแหมอยากจะให้ผู้โดยสารเว้นระยะห่าง

ใช่กลายเป็นรายได้ก็ลดลงนะคะ
แต่ตัวผู้โดยสารเองพอเที่ยวรถเหลือน้อย
โอ้โหบางทีรอไม่ไหวก็ต้องขึ้นไปก่อน

ใช่อย่างคนจังหวัดนนท์เนี่ยเขาบอกว่าเขาถูกบีบ
ด้วยเวลาที่จำกัดเรื่องของเคอร์ฟิลล์นะคะ
ครับ คือถ้าอยากให้ให้อยู่ห่างกันก็
ผู้โดยสารบอกก็เพิ่มรถให้มาบ่อย
เราจะได้เว้นระยะกันอะไรประมาณอย่างนี้ใช่ไหม
สักครู่ก็เห็นข้อกำหนดต่างที่ขอสมกเขาออกมานะฮะ
ในการชี้แจงนะครับบอกกำหนดจุดนั่งจุดยืนบนรถ
เพื่อเป็นมาตรการเว้นระยะห่างทางสังคม